แต่ว่าข่าวแรกวันนี้ไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับความรักนะ

เป็นความเศร้าคือเด็กคนหนึ่งอายุแปดขวบก็ไปวิ่งเล่นกับเพื่อน

น้องก็วิ่งหนีวิ่งหนีแล้วก็ไปลื่นพัดตกบ่อน้ำ

ก็เป็นข่าวเศร้าที่ก่อนที่จะถึงวันแห่งความรักวันวาเลนไทยแบบนี้นะครับ
ก็นักประดาน้ำของมูลนิธิหน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงครับ
ก็ต้องลงไปในน้ำไปในสระน้ำเนี่ยลึกสักประมาณหกเมตรได้นะครับ
หลังหมู่บ้านคู่ขวัญซอยวิทูลดำริเจ็ดเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็เนี่ยฮะก็มีชาวบ้านชาวช่องเพื่อเด็กก็ไปยืนรอดูจำนวนมากเลย

ก็สามารถไปเจอร่างของเด็กชายปฐมพรเปียสวนอายุแปดขวบขึ้นมาจากน้ำได้

ส่วนเพื่อนของน้องที่เสียชีวิตคือเด็กชายเนยบอกว่า
ตอนเย็นเนี่ยก็ออกไปเล่นกันกับเด็กชายปฐมพร
แล้วมีหมาตัวหนึ่งมันวิ่งตามพยายามจะวิ่งมาวิ่งไล่กันนะฮะ
ทีนี้เขาก็เลยวิ่งหนีนะครับ
หมามันจะเข้ามากัดก็เลยวิ่งหนีไปวิ่งหนีมาจนพลัดตกลงมาในสระน้ำทั้งคู่นะฮะ
แต่น้องเนยเนี่ยนะฮะตัวเองกับว่ายน้ำเป็นก็เลยไหว้เข้าฝั่ง
แต่ว่าน้องปฐมพรว่ายน้ำไม่เป็นครับ
ยก็เลยพยายามหากิ่งไม้ยื่นให้เพื่อนจับแต่มันไม่ทันนะครับ
เพื่อนก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
แต่กลัวถูกพ่อแม่ด่าก็เลยไม่กล้าบอกใคร
จมน้ำไปแล้วเนยไม่กล้าบอกใครจนผ่านไปชั่วโมงกว่าเลยอะฮะ
เนยก็เลยตัดสินใจไปบอกชาวบ้าน
บอกชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นไปช่วยงมหาเพื่อนหน่อยเพื่อนจมน้ำหายไป
แต่ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันชั่วโมงกว่าแล้วอะครับ

ขณะที่ทางด้านของนายสุชินเปียสวนซึ่งเป็นพ่อของเด็กชายปฐมพรก็บอกว่า
ช่วงเย็นเนี่ยลูกชายขอไปเล่นกับเพื่อน จนผ่านไปสักชั่วโมงกว่านะ
เพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ยลูกชายตกไปในสระน้ำจมหายไปนะ
รีบมาดูหน่อยรีบไปแจ้งกู้ภัยไปช่วยงมหาลูกกันหน่อยนะฮะ
ตำรวจก็เลยเก็บหลักฐานแล้วก็มอบศพให้กับทางด้านของครอบครัวนะครับ
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
อย่างที่เราย้ำกันทุกครั้งอยู่แล้วว่าบุตรหลานอย่าให้คลาดสายตา
ถึงแม้โตแล้วแปดขวบแล้วก็ตามแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา